วัยรุ่นเมืองมะขามหวาน

โหเปรี้ยวปริสนะฮะ
กว่าคนได้มั้งวิ่งไล่กันคุณผู้ชมฮะ

ตรงนี้คือจุดกลับรถปากซอยเทศบาลหก
ถนนสายสละบุรีหล่มศักดิ์ครับวิเชียนบุรีเพชรบูรณ์

ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊คเล่าบอกว่า
โอ้โหตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาหลับอยู่นะ

ได้ยินเสียงระเบิดสักห้าหกครั้งได้
ต้องรีบออกมาส่องดูที่ประตูบ้าน

กลัวพวกพี่เขาได้ยิน

ตรงนี้วัยรุ่นมาขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันเป็นประจำ
เสียงดังฝากเตือนไปถึงผู้ปกครองด้วย
ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน

เอาเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์บอกให้ส่งไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่านะครับจังหวัดชายแดนภาคใต้เขามีแต่คนดี